สวัสดีค่ะ สัญจรทั่วอาทิตย์ ติดตามกันในตลอดข่าวสุดสัปดาห์ส่งท้ายปีเก่าแล้วค่ะ สวัสดีครับ เกาะติดทั่วไทย เดี๋ยวอีก
พันสิบแปด โอ้โหปีหนึ่งผ่านไปไวเหมือนโกหก
ผ่านไปทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทยที่เรานำเสนอคุณผู้ชมก็เยอะแยะมากมายเลย
วันนี้ขอข้อความไลน์ผ่านทางใจให้มันรู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยหน่อย
พรปีใหม่กันมาหน่อยนะคะหรือว่าสิ่งเก่าที่อยากจะทิ้งไป
สิ่งใหม่ที่อยากจะเริ่มต้นหรือส่งมาทักทายกันก็ได้นะคะ
ทักทายร่วมอวยพรเราสองคนด้วยก็ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราก็จะอวยพรคุณผู้ชมด้วย
ในช่วงท้ายของรายการนะ สำหรับในช่วงแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูหน่อย
ว่าในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไหนมา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งไปเที่ยวตลาดตลาดนี้ไปเยอะมากนะ
แต่นี่ที่จะไปเนี่ยเป็นตลาดน้ำนะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งสามารถเที่ยวได้ถึงสามตลาดในวันเดียว

ถูกต้องนะครับอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม
ไปติดตามกับผู้สื่อข่าวของเราคนนี้ที่ชอบอยู่ตามพื้นที่ชุมชน

น้ำแหล่งชุมชนนะคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ
สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทยวันนี้นะครับ
ผมพาคุณผู้ชมและก็พิธีกรมาท่องเที่ยวตลาดน้ำอัมพวา
ภายในวันเดียวเราเที่ยวได้ถึง สาม ตลาด
โดยตลาดเช้านั้นเรามากันที่ตลาดน้ำท่าคาครับ
ซึ่งที่นี่นะครับมีของหวานซึ่งแปลกมากครับ
เป็นสังขยานมสดมะพร้าวล่อนจ้อนนะครับ

แต่ว่าตอนนี้ผมขอท่องเที่ยวบรรยากาศ
ภายในตลาดน้ำท่าคากันก่อนครับ
ตลาดน้ำท่าคาคืออีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว
ในอำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงคราม
ที่ยังคงรักษาอัตลักษณ์ชาวสวน
อาชีพดั้งเดิมของผู้คนในท้องถิ่น

ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตริมคลองท่าคา
ที่ชาวสวนยังใช้เรือเป็นภาษณะ

ส่วนใหญ่จะใช้เรือในการขนส่งสินค้า

พืชผักสวนครัวและผลไม้

ส่วนราคานั้นก็ย่อมเยาว์ซะเหลือเกิน
หากชาวสวนคนไหนมีฝีมือในการทำอาหาร

และอีกมากมายหลายเมนู

หนึ่งในนั้นคือของหวานชื่อแปลกหู
ทำให้ผมต้องตามไปดูว่ามันเป็นยังไง
นั่นก็คือสังขยานมสดมะพร้าวล่อนจ้อน

จนผมต้องขอตามไปดูขั้นตอนการผลิต

เจ้าของร้านและผู้คิดค้นไอเดียของหวานเมนูนี้
โดยส่วนประกอบก็จะมีมะพร้าวน้ำหอมอ่อนนมสดไข่ไก่
น้ำตาลมะพร้าวแท้ไร้สารเคมีเกลือสมุทร
ส่วนเนื้อมะพร้าวที่เราเรียกว่าล่อนจ้อนนั้น

หรือที่ชาวสวนเรียกว่ามะพร้าวอ่อนใกล้คืนทึก
จากนั้นต้องปลอกเปลือกแล้วแกะเนื้อมะพร้าวออก
ด้วยการใช้มีดคมคว้านเนื้อออกจากกะลา
แล้วนำมะพร้าวที่ได้ไปล้างน้ำให้สะอาด

จนทำให้มะพร้าวล่อนจ้อนนั้นมีสีขาว

ส่วนการทำสังขยานั้นก็นำไข่ไก่นมสดน้ำตาลมะพร้าว

จากนั้นก็เทสังขยาหยอดลงไปในมะพร้าวที่นึ่ง

ก็จะได้สังขยานมสดมะพร้าวล่อนจ้อน
รสชาติอร่อยพร้อมนำไปขายแล้วล่ะครับ

อกจากนี้ยังมีวุ้นมะพร้าวล่อนจ้อน
และน้ำมะพร้าววุ้นใบเตยล่องหนอีกด้วย
มันเป็นของแปลกแล้วก็มีตัวสังขยานมสดด้วย
ก็คือเอามะพร้าวตัวที่ไซส์เล็กอะค่ะ
มาแปรรูปเป็นคว้านออกมาเป็นลูก
แล้วก็หยอดเป็นเนื้อพวกสังขยา
แล้วก็จะเป็นสังขยานมสดแทนแทนตัวกะทิอะค่ะ
มันก็เลยมีความแปลกว่าปกติสังขยา

ก็เลยลองเปลี่ยนดูว่าเป็นสังขยานมสด
แล้วเราก็ทำให้มันค่อนข้างไม่หวานมาก

เพราะว่าลูกนึงเนี่ยเหมาะกับหนึ่งคนทานได้หมดนะคะ

บางคนก็จะชอบเป็นลักษณะชอบเป็นวุ้น

เวลานี้ก็ช่วงใกล้เที่ยงพอดีครับ
ผมจึงพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อ
ที่ตลาดน้ำบางน้อยอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี
อยู่ใกล้กับตลาดน้ำอำภาวาเพียงแค่ สี่ กิโลเมตร

อยู่ที่หน้าวัดเกาะแก้วอำเภอบางคนที
เมื่อก่อนตลาดน้ำบางน้อยเป็นที่ค้าขายผลไม้

จากชาวสวนที่อยู่รอบตลาด

ทำให้ตลาดน้ำบางน้อยเปลี่ยนจากตลาด
กลายเป็นชุมชนเก่าแก่ริมน้ำ
ที่ยังคงอนุรักษ์ความเป็นอยู่
และวิถีชีวิตริมน้ำอย่างเรียบง่าย

เราก็ไปเที่ยวกันต่อที่ตลาดน้ำอัมพวา

ใกล้วัดอำภาวันเจติยาราม
ที่นี่เป็นตลาดน้ำยามเย็นแห่งแรก
แต่ตลาดน้ำแห่งนี้จะดูคึกคักเป็นพิเศษ
เพราะมีมากมายหลายร้อยร้านค้า

เรียกได้ว่านำทุกอย่างของจังหวัดสมุทรสงคราม

วันเที่ยวสามตลาดน้ำยอดฮิตจังหวัดสมุทรสงคราม
ถือเป็นทริปที่คุ้มค่าและใช้เวลาไม่นาน
แต่ละที่จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่าง
แต่ที่เหมือนกันคือวิถีชีวิตริมคลองของผู้คน
ที่ยังคงมีให้เห็นเหมือนเช่นในอดีต

สินค้าทางการเกษตรที่มีความสดใหม่จากสวนของชาวบ้าน
และอาหารแต่ละตลาดก็จะมีให้เลือกชิมมากมายไม่จำเจ

หากใครมองหาที่เที่ยวชิคเก๋ไก๋สไตล์ไทยแลนด์
แนะนำตลาดน้ำสามแห่งนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือก

สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน โอ้โห วันเดียวเที่ยวได้ครบทุกรสชาติเลยได้ถึงสามตลาดเลยนะคะถ้าเกิดว่ามีเวลาแค่วันเดียว ก็สามารถไปเที่ยวได้นะมีของกินอร่อยๆคือทานวันหนึ่งไม่ครบทุกร้านแน่ พุงแตก ค่ะ พายเรือไป ด้วย ต้อง อืมครับผม เอาล่ะในช่วงที่ กำลังจะขึ้นปีใหม่แบบนี้ถ้าจะไปเที่ยวก็ต้องวางแผน
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องราวเรารวบรวมทั้งปี